มีป่วยตายคนนึงอีกคนนึงเป็นเจน

นั่นเท่ากับว่านี่คือพ่อและแม่ของเด็กที่เป็นศพนิรนามนะครับ
ขณะเดียวกันล่าสุด ผลการตรวจชิ้นส่วนกระดูก
นะเอาไปทิ้งเมื่อปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่งแถวแถวพื้นที่ ของสายไหมนะฮะ
แถวนั้นเป็นที่รกร้างมีสารพระภูมิอยู่นี่ครับ

ล่าสุดมีรายงานว่าผลออกมาเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่กระดูกของมนุษย์นะ
กระดูกที่ขุดเจอสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ผลจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจออกมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่กระดูกมนุษย์เพราะฉะนั้นนั่นเท่ากับว่า
เรื่องของเด็กสองคนที่ยังหาร่างไม่เจอนะฮะ
ก็ต้องหากันต่อไปแล้วก็ต้องไล่สอบสวนกันต่อไปว่า
ตกลงแล้วเนี่ย ตอนนั้นคุณเอาลูกสองคนที่เสียชีวิตเนี่ย

แต่มันก็โหสิบปีแล้วนะใช่ไหม
ตั้งแต่ปีห้าเก้ากับหกหนึ่งก็ตอนนี้หกหกนะฮะ ก็
หกปีแล้วค่ะนะฮะหกเจ็ดปีแล้วนะฮะบางศพนะครับ
ทำให้ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ชุดสืบสวนสอนอบางเขน ได้นำตัวเจนเจษดา
เมียคนที่สามที่มีลูกกับเอ็มห้าคน ค่ะ
แล้วเสียชีวิตไปสี่เนี่ยออกมาจากห้องสอบสวนของสอนอบางเขน
เพื่อพาไปชี้จุดอีกครั้งหนึ่ง ที่ริมถนนประหลโยธินกมที่ยี่สิบห้า
ตามคำกล่าวอ้างนะฮะว่าเคยทิ้งเอาไว้แถวตรงที่มีสารพระภูมิ
ไปขุดมาสองวันเจอกระดูกแต่ไม่ใช่กระดูกมนุษย์
วันนี้ต้องพาไปชี้จุดใหม่นะฮะ
เพราะมันผ่านมาหลายปีมีปั๊มน้ำมันขึ้นมาด้วยสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปนะครับ
ระหว่างคุมตัวออกมาตรงนี้นะฮะผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเจนนะฮะ
เจนเจษดา ลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ
พี่เจนอยากพูดอะไรนิดนึงไหมคะ พี่เจนเครียดไหม
พี่เจนเครียดไหมคะ พี่เจนเครียดไหมคะ
หลังหลังเราหมายจับแล้วอะค่ะ พี่เจนเครียดไหมพี่
เจนก็ไม่ตอบอะไรนะฮะตำรวจก็นำตัวขึ้นรถไป
ไปถึงจุดที่เคยบอกว่าเอาศพลูกมาทิ้งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือที่เจนมาคนเดียวเพราะว่าในเอ็มเนี่ยถูกฝากขังไปแล้วนะฮะ
อยู่ในเรือนจำไปแล้วนะครับ จุ๋มเองก็ถูกฝากขังไปแล้วฮะ
จุ๋มสุนันเมียคนสุดท้ายเมียคนที่ห้าเนี่ยนี่คือเจนนะฮะ
เป็นเมียคนที่สามนะครับ เพราะวันนี้เขาเจออีกคนนึงนะฮะ
ก็เลยเป็นเมียห้าคนนะ เจ้าหน้าที่พาไปถึงก็
เอาทูบมาจุดนะฮะพาเจนเนี่ยไปไหว้ก่อนจุดทูบหนึ่งดอก
คาดว่าอาจจะเป็นการไหว้เพื่อขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง นะ
ให้เปิดทางให้เจอร่างของเด็กสองคนชิ้นส่วนกระดูกอะไรพวกนี้นะครับ
จากนั้นก็พาไปชี้จุดนะว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเอามาทิ้งตรงไหน
คือระหว่างตรงนี้เนี่ยพบว่าเจนพยายามนึก
แบบนึกแบบนานมากค่ะเพราะเหตุการณ์เนี่ยมันหกเจ็ดปีฮะ
สภาพแวดล้อมตรงนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ ว่าเออลูกสองคนเนี่ยเอามาทิ้งเอามาฝังตรงไหนนะครับ
คนหนึ่งก็ปีห้าเก้าอีกคนนึงปีหกหนึ่ง นี่ปีหกหกนะฮะ นี่ ค่ะ
แล้วก็พาเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินไปชี้จุดแบบชี้แบบกว้าง
ค่ะ นี่เห็นไหมฮะชี้แบบ กวาดกวาดหน่อยก็แถวแถวนี้แนวแนวนี้อย่างเงี้ย
แต่ตอนแรกเนี่ย บอกทิ้งแถวสารพระภูมิ เพราะว่าลูกตายแล้วอยากให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยดูแลลูก ค่ะ
มาสองวันเจอกระดูกเยอะเลยไม่ใช่กระดูกของมนุษย์
นี่ฮะ เจนใช้เวลาในการนึก นานมากนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายบอกเจ้าหน้าที่บอกน่าจะเป็นทางนั้น แล้วชี้ไปที่ทางออกของปั๊มน้ำมัน
ซึ่งปั๊มเพิ่งสร้างมาปีหนึ่งคุณรัชพร ค่ะ
นี่ฮะแต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีปั๊มไง อืมแล้วนี่ปั๊มสร้างขึ้นมาเสร็จไปแล้วด้วยอะ
ถ้าเกิดเป็นแถวนี้จริงเนี่ยคือคือแถวแถวหน้าถนนแล้วนะฮะทางออกทางเข้าออกปั๊มเนี่ย
ค่ะ ถ้าตอนนั้นเป็นที่ลกล้างว่างเปล่า อืม
แล้วตอนนี้ถ้าเป็นตรงนี้ มันเป็นปูนโบกทับไปหมดแล้ว ใช่ค่ะมันมันขุดก็ลำบากแล้วล่ะ
เป็นถนนแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าตำรวจก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ ค่ะ
แล้วก็พาเจนเนี่ยเดินออกไปริมถนนพหลโยธิน เพื่อให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะว่าเออตกลงเนี่ย มันใช่ไหมตอนนั้นเนี่ย
ถ้าเกิดมาจากถนนแล้วมาริมถนน แล้วถ้าตอนนั้นยังเป็นป่ารกร้างเป็นข้างทางเนี่ยมันน่าจะใช่ตรงนี้ไหม
เจนก็เริ่มสีหน้าเคร่งเครียดนี่นะฮะ พร้อมกับบอกกำลังพยายามนึกอยู่ นะเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต
จากการมาชี้จุดในวันนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าคาดว่าการชี้จุดของเจนเนี่ยคงจะคลาดเคลื่อนจากจุดเดิมพอสมควร
จุดเดิมนี่ถึงขั้นเอารถแบ็คโฮลมาขุดนะฮะ ค่ะ
แต่จุดที่ถูกต้องเชื่อว่าน่าจะเป็นตรงนี้
ถนนด้านหน้าที่เป็นทางออกของปั๊มน้ำมัน
ชี้จุดเสร็จพาตัวกลับที่สอนอบังเขนนะฮะ
เราได้รับรายงานจากชุดสืบสวนนะครับ

บอกว่าจุดที่เจนไปชี้จุดที่ให้การก่อนหน้านี้คลาดเคลื่อนแน่
เนื่องจาก วันนี้เนี่ยนะ
เชนบอกว่าจุดที่เธอเอาลูกมาทิ้งเป็นจุดแถวที่มีปั๊มน้ำมันขึ้นมา
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปั๊มก็ก่อสร้างก็ทับก็ถมไปแล้วนะครับ
รายงานจากชุดสืบสวนบอกว่ากระดูกที่ขุดเจอเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ที่ริมถนนผลโยธินกมที่ยี่สิบห้านะครับ
ส่งกระดูกไปตรวจที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ยืนยันชัดเจนแล้วว่ากระดูกนั้นไม่ใช่กระดูกมนุษย์นะครับ
วันนี้ก็ต้องให้เจนมาชี้จุดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าโอ้ถ้ามันเป็นตรงนี้แล้วจะต้องขุดหรือยังไง
ค่ะซึ่งมีรายงานมาบอกว่าตอนสักสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ตำรวจนำตัวเจนไปถ่ายรูปทำบันทึกประวัติการจับกลุ่มนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็สังเกตตอนแรกที่ไปลงพื้นที่นี่ดูสีหน้าเคร่งเครียดใช่ไหมพี่อุ๋ย

แต่พอมาถ่ายรูปบันทึกการจับกลุ่มเห็นบอกว่าสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเจนเข้าห้องสืบสวนเหมือนเดิมแล้วก็คุมตัวไปคุมขังในสอนอบางเขนค่ะ

สองศพตรงพื้นที่ตรงพหลโยธินนี่ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเพราะว่าจุดมันเริ่มไม่แน่นอนใช่ไหมคะ
นั่นหมายถึงว่าศพเด็กทารกที่เป็นศพระยาทที่เคยเจอเมื่อปีห้าหกห้าเจ็ดนู่นอะ
อ่าคือลูกของทั้งสองคนที่ฆ่าแล้วเอาไปฝังไว้จริงจริง
ตามคำบอกเล่าเลย ทุกอย่างเลยวันนี้เนี่ยพลตำรวจตรีนพพลภูลสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นคนออกมา ให้สัมภาษณ์เองเลยนะคะ
พลตรีนพสินภูลสวัสดิ์ใช่ไหมพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ค่ะ
ใช่ค่ะ บอกว่าแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วปีห้าหกเนี่ยคือน้องไข่ดำอายุสิบเดือน
และเจน เท่ากับตรงกับคำให้การคำรับสารภาพ
ในการทิ้งศพเด็กทั้งสองคนของเอ็มและเจนนะคะ น้องไข่ดำเนี่ยเกิดวันที่สิบห้า
ธันวาคมปีห้าห้าน้องอายุสิบเดือนค่ะ
สภาพตอนที่เจอตอนนู้นเลยเนี่ยถูกพบเป็นศพอยู่ในกระเป๋าเป้สีดำลายจุด
สวมเสื้อสีขาวแล้วก็มีผ้าอ้อม ยัดอยู่ข้างนะคะ
น้องถูกใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้แล้ววางทิ้งไว้ใกล้กับพุ่มไม้
ริมถนนนิคมรถไฟสายหนึ่งใกล้กับสวนรถไฟ
สิบตุลาคมปีห้าหกอยู่สภาพแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเอ็มบอกว่าใช้มือตบตีที่ท้องลูก สองถึงสาม ครั้ง
แต่ด้วยความแรงทำให้น้องเนี่ยชักแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็เลยนำร่างน้องไปทิ้งไว้ที่สวนจตุจักร
แต่ผลชนสูตรอย่างละเอียดของแพทย์นิติเวชสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
จากการชนะสูตรศพเนี่ยน้องมีบาดแผลช้ำที่ปากล่าง
มีรอยช้ำใต้หนังศีรษะด้านหน้าสมองคั่ง มีเลือดคั่งมีบวมน้ำ
อดทั้งสองข้างมีเลือดข้างและบวมน้ำหัวใจก็มีเลือดข้าง
ตับม้ามไตมีเลือดคั่งทั้งหมด สาเหตุการตายคือระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะคะ
คือดูอาการขนาดนี้เนี่ย มันคงไม่ใช่แค่ท้องสองสามทีอะค่ะ
ถ้าอวัยวะภายในมันเลือดคั่งตั้งแต่หัวเกือบจะจดเท้าขนาดนี้
ส่วนกรณีของน้องเล็กต้านะคะน้องเล็กต้าเกิดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีห้าเจ็ด
น้องอายุได้แค่สิบสองวันเท่านั้นเองนะคะถูกพบเป็นศพสิบสองพฤศจิกายนปีเดียวกัน
สภาพอยู่ในชุดทารกแรกเกิดสีขาวสวมถุงมือสีชมพูห่อด้วยผ้าห่มสีฟ้า
มีกระสอบปุ๋ยสีชมพูตัดปากถุงห่อไว้ชั้นหนึ่งใกล้กันมีกระเป๋าผ้าสีเขียวตกอยู่หนึ่งใบ
ตามร่างกายอะค่ะไม่มีบาดแผลนะคะแต่
ลักษณะศพของน้องคือคอหมุนได้รอบพี่อุ๋ย ก็คือเหมือนคอหักอะค่ะ มีมดขึ้นตามตัวถูกทิ้งไว้ที่หน้าโครงการเจเจ
น้องเล็กต้าเนี่ยเอ็มก็สารภาพอีกว่าเอามือตบตีที่ลำตัวและท้องไม่ต่ำกว่าหกครั้งด้วยความแรง
แล้วน้องเล็กต้าก็ร้องไม่เลิกก็เลยเอาน้องไปขังไว้ในตู้วางทีวีให้น้องเงียบ
ซึ่งช่องของตู้มีความแคบพอยัดเด็กเข้าไปแล้วปิดตู้ชั้นวางทีวีก็จะไม่มีอากาศหายใจ
ตู้แบบนี้ค่ะ ยัดเข้าไปในตู้แบบนี้มันก็ไม่มีอากาศหายใจอะค่ะ
ผลชนสูตรอย่างละเอียดของแพทย์นิติเวชบอกแบบนี้นะคะว่า
น้องเล็กต้ามีแผลถลอกข้างลำตัวด้านซ้าย
มีรอยช้ำใต้หนังศีรษะส่วนบนด้านขวาแล้วก็ด้านหน้าขวา
กระโหลกศีรษะขวาบนแตกเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอก
กดเนื้อสมองใหญ่ด้านขวา ส่วนผลตรวจชิ้นเนื้อสมองเนี่ยมีเลือดออกในเยื่อหุ้มสมอง
และในเนื้อสมองบางหย่อมหัวใจโครงสร้างทั่วไปปกติ
อดบวมน้ำเลือดคั่งตับเสื่อมสภาพหลังเสียชีวิต
สาเหตุการตายคือกระโหลกศีรษะแตกและเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอก
จากการถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกนะคะ
ซึ่งก็ไม่ตรงกับที่เอ็มพูดอีกว่าเอามือทุบท้อง

คือผลชนะสูตรมันออกมาชัดเจนมากจริง ผลการชนะสูตรของเด็กทั้งสองคน
อย่างที่บอกว่าเด็กสองคนเนี่ยพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยว่าถูกทำร้าย
จนเสียชีวิต ทีนี้หลังจากวันนี้นะคะที่เจนเปิดปากยอมรับใช่ไหม
ว่าร่วมกันกับเอ็มเอาศพน้องไข่ดำไปทิ้งเอาไว้
ใกล้กับสวนจตุจักรในวันที่สิบตุลาคม นอกจากรับสารภาพแล้ววันนี้เจนเขียนคำรับสารภาพด้วยลายมือ
ใต้ภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์ศพเด็กทารกปีห้าหกด้วยนะคะ เขียนมาในมือถือเลยพี่อุ๋ย
ข้าพเจ้าชื่อเจษดาอายุสามสิบสามปีขอยืนยันว่า
ภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ข้าพเจ้าพร้อมนายส่องศักดิ์ส่งแสงและเด็กหญิงวิยาดา
ร่วมกันนำเด็กทารกเพศชายอายุ สามถึงสี่ เดือนใส่กระเป๋าเป้สีดำลายจุดรูปดาว
ทิ้งไว้ใกล้พุ่มไม้แถวถนนกำแพงเพชรสามหลังสวนจตุจักร
ใกล้กับสวนรถไฟจริงโดยได้โดยสารรถตู้จากสะพานใหม่
เมื่อประมาณเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
แล้วก็ได้เขียนคำรับสารภาพว่าร่วมกับเอ็ม
ในการนำศพลูกชายอายุสองเดือนใส่กระเป๋าสีเขียว
ทิ้งไว้หน้าโครงการเจเจกรีนถนนกำแพงเพชรสามด้วยนะคะ
อันนี้คือลงไว้แบบเป็นลายลักษณอักษรเลย
ทีนี้ศพของอีกสองคนนะคะศพของลูกอีกสองคน
ซึ่งเป็นลูกของเอ็มแล้วก็เจนก็คือน้องธนา
น้องเกิดวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ปีห้าเก้านะคะ
น้องเสียชีวิตตอนอายุได้สองเดือนปีห้าเก้านี่แหละครับ
เอ็มก็อ้างบอกว่า น้องธนาเนี่ยเสียชีวิตจากอาการป่วย
เขาไม่ได้ทำร้ายคนนี้อืมมีแผลบริเวณศีรษะจากการเสียดสีกับที่นอน
แต่ก็ยอมรับว่าพอน้องเสียเนี่ยก็เอาร่างไปทิ้งที่สารตายายในพื้นที่สอนอสายไหม
เขาไปขุดขุดกันนะคะอีกคนนึงก็คือน้องนัท
น้องนัทเกิดวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหกหนึ่ง
เสียชีวิตตอนอายุได้ไม่เกินสองเดือนนะคะปีเดียวกัน
สาเหตุมีรายงานว่าเอ็มบังคับให้เจน ที่เป็นแม่แท้ๆของน้องนัทเนี่ย
เอาผ้าอุดปากลูกจนชักเพราะไม่ชอบเสียงร้องไห้ของเด็ก
แล้วเอาน้องนัทไปขังไว้ในตู้วางทีวีเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าน้องป่วยตาย
ซึ่งเอ็มบอกว่าใช้วิธีการเดียวกับน้องเล็กต้าที่เอาไปขังไว้จนเสียชีวิต
แล้วค่อยเอาร่างไปทิ้ง ซึ่งเด็กทั้งสองคนที่ถูกฝังไว้ริมถนน
หลโยธินกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวต้องรอ ดี เอ็น เอ กระดูกก่อน
ที่ว่าเจอกระดูกตั้งไม่รู้กี่ชิ้นใช่ไหมคะครับแล้วเมื่อกี้นี้บอกว่าดูเหมือนว่ากระดูกที่เจอเนี่ย
มันจะเป็นไม่ใช่กระดูกมนุษย์ด้วย ก็เดี๋ยวต้องรอไล่ตรวจสอบให้ชัดเจน ใช่ครับ
ก็เลยต้องพาไปชี้จุดใหม่ไง ใช่ค่ะ ทีนี้พอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของสองศพแรกในพื้นที่ตรงสวนจตุจักรมันออกมาชัดเจนแล้วอะ
ครับ ตำรวจก็ออกหมายจับเจนห้าข้อหานะคะคือหนึ่งร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
สองร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย สามร่วมกันซ่อนเร้นย้ายทำลายศพ
สี่ช่วยผู้อื่นซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อไม่ให้ได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลงและห้า
ร่วมกันทำลายพยานหลักฐานเพื่อไม่ให้ได้รับโทษเบื้องต้นเจนให้การสอดคล้องและเป็นประโยชน์กับข้อหาที่เข้าข่ายความผิดค่ะ
ช่วงบ่ายสองโมงวันนี้นะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
ป้องกันปรับปรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เรียกประชุมตำรวจชุดทำคดีนี้ค่ะ
โดยบิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคดีสะเทือนใจสังคม
ซึ่งคดีมีความคืบหน้าไปมากแล้ว ผล ดี เอ็น เอ สองศพในพื้นที่สนบางซื่อก็ยืนยันชัดเจน
ศพที่เจอคือลูกของเอ็มและเจนจริงส่วนเด็กอีกสองคนที่ถูกทิ้งในพื้นที่สอนอสายไหม
เดี๋ยวรอผลตรวจเรื่องของจุดเรื่องของกระดูกอีกรอบหนึ่งอย่างชัดเจน
จากการสอบปากคำของเอ็มและเจน ก็ปรากฏว่าให้การเป็นประโยชน์
รับสารภาพหลังทำงานกลับมาที่ห้องบอกว่าเห็นว่าลูกตายแล้ว
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดบิ๊กโจ๊กบอกว่าก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดนั่นแหละ
เอ็มจนถึงวันที่มีการคุมตัวไปฝากขังยังไม่ได้พูดอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคดีเลยนะคะ
แต่ตำรวจก็มีพยานหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดกับทั้งสามคนก็คือเอ็มเจนแล้วก็จุ๋ม
เจนคือเมียคนที่สามที่มีลูกด้วยกันห้าคนแล้วตายไปสี่จุ๋มคือภรรยาคนที่ห้า ที่มีลูกด้วยกันสามคน
ตายไปหนึ่งครับเจ็บอีกหนึ่งอะลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กนะคะ
วันนี้ในพยานฐานในคดีนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปเอ่อไปตรวจเอ่อ
ไล่ความเชื่อมโยงไล่ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นเอ่อ
ส่วนในศพเหมือนกันนะครับศพที่พบก็พบดีเอนเอของบุคคลอื่น
นอกจากตัวเด็กนะก็น่าเชื่อว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของของพ่อนะฮะเอ่อ
วันนี้นะครับนะตัวแม่เนี่ยแม่สองคนนะครับ
ให้การรับสารภาพทั้งหมดนะครับนะส่วนตัวพ่อเนี่ย
ยังไม่ให้การรับสารภาพนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
จากพยานฐานแค่นี้ ก็เพียงพอในการมัดตัวผู้ต้องหาแล้ว
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้มีการดำเนินคดีนะ
ทั้งพ่อแล้วก็แม่อีกสองคนนะครับ ส่วนน้องที่รอดชีวิตสองคน
คือน้องปิ่นและน้องมายมิ้นท์น่ะนะคะน้องปิ่นเนี่ย
คือลูกคนโตของเจนอ่าอายุสิบสองใช่ส่วนมายมิ้นเนี่ย
คือลูกคนกลางของจุ๋มครับนะคะตอนนี้คุณกันจอมพลังให้การช่วยเหลือน้อง
และน้องอยู่ในการดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
พักอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีนะคะ ซึ่งหลังจากที่น้องปิ่น
และน้องมายมิ้นรักษาอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวต้องเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูสภาพจิตใจค่ะ
ไมมินนี่ลูกคนโตของจุ๋ม แล้วก็โมเดลคนที่สอง อ่าลูกคนโตของจุ๋ม อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงก็หกเดือนยังอยู่ที่บ้านที่คุณยายดูอยู่นะฮะ
ทุกผู้ชมครับเจนนะเจนเจษดาเนี่ยเมียของเอ็มส่องศักดิ์เนี่ยนะฮะ
อ่าวันนี้เนี่ยตำรวจบอกยอมรับสารภาพทั้งหมดแล้วนะครับ
ทุกอย่างใช่ไหมคะ แล้วเธอก็ขอตำรวจ
บอกช่วยนิมนต์พระมาให้ถวายสังขทานหน่อยเถอะ
อยากจะทำบุญให้กับลูกที่เสียชีวิตไปทั้งห้าคน
เพราะตอนนี้ยังถูกคุมขังแล้วก็สอบสวนอยู่ที่สอนอบังเขน
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำเลยเหรอคะ อ่าลองดูหน่อยนะฮะ
ที่อยู่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่ได้รับ
ไม่ได้อะไรเลยเพราะถ้าว่าถึงโยมจะแอบทำให้ก็ไปไม่
ถึงเขาเพราะว่าทำยังไงก็ไม่ถึงเพราะว่าเขาไม่ได้รับไม่เจอพระไม่เจออะไรเลย
เขาชอบอะไรเราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ให้เขาทีนี้
พอตอนนี้เขาก็จะเจอแล้วเราก็จะเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นนะ ก็ สุขใจสบายใจ นี่เราก็สุขกายสบายใจไปด้วย

ตามคำร้องขอของผู้ต้องหานะครับที่สนบังเขนนะครับ
ท่านผู้ชมครับเจนนะเมียคนที่สามของนายเอ็ม
ทำพิธีถวายสังขทานบังสุกุล
ขออโหสิกรรมให้กับลูกที่เสียชีวิต
ลูกของเธอเนี่ยสี่นะอีกคนนึงก็เป็นลูกของจุ๋ม
น้องโมเดลนะฮะห้าคนนะฮะ

แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวต่าง
ที่ชีวิตตัวเองได้เจอเนี่ยให้กับพระฟัง
พระนี่ตำรวจนิมนต์มาจากวัดบางบัวนะฮะ
ก็อยู่แถวพระหลโยธินนะฮะ
ก็เหมือนกับเป็นการสารภาพผิด
ระบายความรู้สึกอัดอั้นต่างให้กับพระท่านฟัง
เรียกตัวเจนออกมาสอบปากคำอีกครั้งนะครับ แล้วเจนก็ให้การว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
เอ็มเนี่ยทำร้ายร่างกายตำรวจก็ส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูมิพล
เพราะต้องตรวจให้ชัดเจนว่าในเอ็มเนี่ยใช้อะไรทำร้ายเจนนะฮะอาจจะทุบตีนะ
หรือมีการใช้ เหล็กใช้มีดรนไฟ ทำร้ายอย่างที่เจนบอกหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องรอผลทางแพทย์นะฮะทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติมนะครับ
แต่เบื้องต้นจากการดูสภาพรอยแผลที่แขนของเจน คาดว่าเป็นแผลที่เกิดขึ้นไม่นานนะฮะ
นี่ที่แขนนะฮะ เธอบอกถูกในเอ็มเนี่ยเอามีดรนไฟแล้วบังคับให้เอามีดเนี่ยมาจี้ตัวเอง
นี่แผลแผลแบบเป็นแผลคีรอยเลยนะคะแล้วหลายแผลมาก ตำรวจคาดว่าจะเกิดขึ้นไม่นาน นะฮะ ค่ะ
เป็นแผลที่คล้ายคลึงกับน้องเด็กอายุสิบสองหรือว่าน้องเด็กสี่ขวบที่มีร่องรอยเหมือนกันเลยนะครับ
หลังตรวจร่างกายเสร็จตำรวจก็คุมตัวเจนกลับมาสอบสวนต่อที่สอนอบังเขน นะฮะอ่า
ระหว่างที่นำตัวกลับมานักข่าวก็พยายามสอบถามนะฮะ พี่เจนคะพี่เจนคะอะไรไหมคะพี่เจน พี่เจนสำนึกผิดหรือยังคะ

แล้วก็มีกระดาษที่เขียนรายชื่อเด็กสี่คนที่เป็นลูกของเธอ
เจนเองก็นี่ฮะพอทำพิธีเสร็จเรียบร้อยตำรวจก็คุมตัวกลับไปนะฮะ ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหานะครับ
เราได้ข้อมูลจากชุดสืบสวนนะครับบอกว่าเจนเนี่ยได้สารภาพนะครับว่าร่วมกับนายเอ็มสามี
เอาศพเด็กไปทิ้งจริง โดย สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะถ้าย้อนไปนะครับ
เจนสารภาพว่าได้เอาศพของน้องไข่ดำไว้สิบเดือนเศษในตอนนั้น
ไปทิ้งริมถนนนิคมรถไฟฟ้าสายหนึ่งเขตจตุจักรนะฮะใกล้ๆกับสวนรถไฟ
ซึ่งเป็นท้องที่สอนอบังซื้อนะครับสิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเจนสารภาพว่า
นำศพของน้องเล็กน้องเล็กต้านะฮะลูกชายอายุหนึ่งเดือนเศษ ไปทิ้งริมถนนนิคมรถไฟสายหนึ่ง ค่ะ
เขตจตุจักรนะฮะแถวแถวสวนรถไฟเหมือนกันนะครับพื้นที่สอนอบางซื่อเหมือนกัน
ซึ่งทั้งสองศพก็เป็นศพรายญาติศพนิรนามที่มีคนเคยเจอ
แล้วเมื่อปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่ง เจนสารภาพว่าเอาศพของ น้องธนานะครับลูกชายวัยสองเดือน
กับน้องนัทธพงศ์หรือว่าน้องนัทนะลูกชายวัยสองเดือนอีกคนนึงนะครับ
เอาไปทิ้งที่ที่รกร้าง ถนนพหลโยธินใกล้ๆกับที่ขึ้นปั๊มในเขตสนสายไหมในปัจจุบันนะครับ
เราถามรองพบชนนะฮะพลโนตรีนพสินภูลสวัสดิ์ ซึ่งท่านดูแลคดีนี้นะฮะ
ท่านบอกว่า เจนเนี่ยให้การว่าถูกนายเอ็มทำร้ายก็เลยต้องส่งไปตรวจร่างกาย
ขณะเดียวกันพฤติกรรมของนายเอ็มเรียกได้ว่าเข้าข่ายเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือไม่
เพราะมีลูกถูกทำร้ายเนี่ยหลายคนเหลือเกินตำรวจบอกว่ายังตอบไม่ได้นะฮะ
ต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยาหลักฐานให้ชัดเจนก่อน
ถึงสามารถตอบได้ว่าแต่ละศพที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องหรือไม่ จากคำให้การของเขาเองว่าเขาถูกนายส่องศักดิ์ใช้วัตถุใดทำร้าย หรือถูกทุบตี หรือใช้มีดลนไฟหรือเหล็กลน
ต้องการกับบาดแผลหรือไม่ก็ต้องรอผลนิติเวชนะครับ เป็นบาดแผลกี่ปีแล้วคะที่ถูกทำร้ายมา ผมถ้าดูตามสภาพมันก็ไม่นานนะครับ อันนี้จะเข้าข่ายแบบเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้ไหมคะ ตอนนี้ยังยังพูดไม่ได้นะครับขอให้แบบรวบรวมหลักฐานทั้งทั้งหมดชัดเจนเรียบร้อยก่อน
ว่าแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสรรพนามของพวกเราว่า
มันจะต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องนะครับในส่วนนี้
วันนี้ตำรวจไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่หอพักในซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด แยก สาม นะคะ
ต้องบอกก่อนว่าตรงจุดนี้เนี่ยไม่ใช่จุดที่เอ็มกับเจนอยู่
แล้วก็ที่คุณกันไปช่วยเด็กนะเพราะที่ไปช่วยเด็กเนี่ย
อันนั้นคือหอพักเดิมอยู่แยกสิบเอ็ดแต่ซอยเดียวกันคือซอยผลโยธินสี่สิบแปด
คือหลังจากเกิดเหตุที่คุณกันเข้าไปช่วยเด็กแล้วปุ๊บเนี่ย
กับเจนก็เลยไม่กลับไปที่นั่นย้ายไปเช่าอยู่ที่อีกที่หนึ่ง
ซึ่งไม่ไกลกันอยู่แยกสามเองห่างกันแปดร้อยห้าสิบเมตร
เพื่อที่จะแบบซ่อนตัวค่ะครับเพราะว่าเจนก็ทำงานร้านอาหารแถวนั้น
จำได้ไหมที่เจ้าของร้านอาหารบอกว่าก็ทำมาหกปี
ก็ดูปกติดีวันนี้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ตรวจกันอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าได้ค่ะไปหาหลักฐานประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติม
ได้สำเนาเอกสารบัตรประชาชนของเอ็มของเจน
มีเอกสารครอบครองรถยนต์มียารักษาโรคมีปืนปลอมหนึ่งกระบอก
ว่าน่าจะเป็นปืนไฟแชคแล้วก็มีเทียนไฟแชค
มีมีดปลายแหลมสองเล่มแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บางส่วนอยู่ในห้องนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเก็บของกลางทั้งหมดไปตรวจสอบ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์ ธรรมพิทักษ์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
วันนี้ไปพร้อมกับตำรวจสอนอบางเขนแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานนะคะ
พันตำรวจเอกสุรพงศ์บอกว่าหลักฐานที่พบบางส่วนเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคดี
เพราะจุดนี้คือจุดสุดท้ายก่อนที่เอ็มกับเจนจะถูกจับกลุ่มค่ะ
แต่จุดนี้เนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่เอ็มกับเจนทำร้ายเด็ก
มีหลายจุดที่เขาอยู่นะครับจุดเดิมด้วยที่อยู่
แล้วก็ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เขาเข้ามาอยู่ทั้งสองคน
อันนี้เราเราเราเก็บไว้แล้วนะครับทางพอถอก็เก็บไว้พนักงานสอบสวนนะครับ
ก็เก็บไว้เพื่อประกอบสำนวนเข้าสำนวนเรียบร้อยนะครับ
พยานหลักฐานเดี๋ยวเราจะให้ผู้บัญชาแจ้งให้ทางสื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราส่งคุณออสซี่ดนรวีลงพื้นที่ไปคุยกับคนดูแลหอพักที่ซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด แยก สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
ก็บอกเย็นวันที่สิบสามกันยายนเอ็มกับเจนเนี่ยมาติดต่อขอเช่าห้องแล้วก็เข้าพักเลย
จ่ายเงินแรกเข้า สองพันห้าร้อย บาท ก็เลยให้พักอยู่ชั้นสองห้องหมายเลขหก
วันนั้นเอ็มกับเจนก็ไม่ได้ดูมีท่าทีผิดปกติหรือว่ารีบร้อนอะไรนะก็พูดจาดีออก
เท่าที่สังเกตคือสองคนเนี่ยนำเสื้อผ้าใส่ถุงกระดาษมา
ระหว่างเข้าพักก็ไม่เคยเห็นเด็กไม่ได้ยินเสียงการทำร้ายร่างกายอะไรเลย
เห็นแค่ว่าตอนเช้าก็ออกไปข้างนอกแล้วค่ำก็กลับมาพัก
ครั้งสุดท้ายที่เจอรู้สึกจะเป็นเช้าวันที่สิบเก้ากันยายน
มารู้อีกทีว่าเอ้าเป็นผู้ต้องหาฆ่าโบกปูนลูกสาวตัวเอง
ตอนนั้นคุณป้าบอกป้าช็อกไปเลยอะ
นี่ถ้ารู้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุป้าไม่ให้เข้ามาพักหรอก
นี่คุณป้าเขาก็พาคุณออซี่ไปดูด้วยนะคะในห้องพักเลย
ว่าเนี่ยพักห้องนี้เลยเอ็มกับเจนพักห้องนี้ไปพักห้องนี้
มันก็มีแค่ที่นอนกับหมอนแล้วก็เสื้อผ้าจำนวนนึงเท่านั้นเองค่ะ

มากับเมียเขา จ้าเมียไม่

ก็ธรรมดาเหมือนเราธรรมดาเนี่ยมาพูดจาดี

พอเย็นปั๊บเขามาใช่ไหมไม่รู้เขามาทำอะไรปั๊บ
เดี๋ยวพอดึกมาเขาขับรถออกไปแล้ว

ช่วงเย็นปั๊บพอมาห้องสักพักเขาก็ขี่โมไซค์ออกไปเหมือนเดิม

คล้ายเหมือนมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรพวกนี้

กลัวจังเลยสั่นหมด
เวลาเผื่อเขาอยู่เขามาฆ่าคือเราซวยเลย

คุณกันจอมพลังไปช่วยเด็กเมื่อ

แล้วตำรวจหรือว่าทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย

เสาร์ที่เก้ากันยายน ค่ะ
คือในเอ็มเนี่ยที่ตอนนี้เขาอยู่กันแบบ

กับลูกสาวคนโตอายุสิบสองขวบเนี่ย
เอ็มก็ขับรถมาเสาร์ที่เก้ากันยายนเข้าเข้าออกอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ
แต่ก็พักค้างคืนที่นี่นะครับก็เป็นหอพักที่ซอยผลโยธิน
แต่อันนี้แยกอะไรนะที่พักของเขา

ที่เจอเด็กที่ไปช่วยเด็ก แยกสามอันนี้คือแยกสามนะฮะ ที่ช่วยเด็กแยกสาม
แล้ววันอาทิตย์ก็จะเป็นภาพที่ในเอ็มเนี่ยออกมาจากห้องพักลงมาข้างล่าง
แล้วก็มาขึ้นรถแล้วขับรถออกไปก็มีเด็กแถวนั้นตีบ่งตีแบตอะไรกันอยู่
เล่นกันอยู่นะฮะวันอาทิตย์วันหยุดนะครับพอในเอ็มขับรถออกไปท่านแหละ
รถเก่งคันนี้นะฮะ น้องอายุสิบสองปี ก็ เพราะตอนนั้นเจนก็ไม่อยู่ห้อง
ก็วิ่งออกมาจากห้องมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
บอกช่วยหนูด้วยถ้าเกิดพ่อกลับมาเนี่ยหนูตายแน่หนูถูกทำร้าย
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวคุณกันก็มาช่วยน้องก็บอกว่ามีน้องวัยสี่ขวบอยู่ในห้องอีกคนหนึ่ง
ไล่กันไปจนพบว่าเอ้าความจริงเขาไม่ใช่พี่น้องกันคนละแม่
แล้วน้องสี่ขวบอยู่กำแพงเพชรความจริงมีน้องสองขวบอีกคนนึง
ค่ะ ซึ่งญาติทางกำแพงเพชรบอกอยู่ไหนยังหาไม่เจอ
เพราะคนสิบสองขวบเนี่ยไม่ใช่พี่น้องกับคนสี่ขวบ
คือระหว่างเนี้ยทำให้เขาต้องตามหาตัวในเอ็ม อ่า อืม
ซึ่งในเอ็มหนีไปเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่าไปพักอยู่ตรงนี้นี่เอง
ค่ะแปดร้อยห้าสิบเมตร พหลโยธินสี่สิบแปดแยกห้า
ใช่แยกสิบเอ็ดอ่าแยกสิบเอ็ดใช่
จากแยกสามเนี่ยย้ายไปอยู่แยกสิบเอ็ดแต่มันคือซอยเดียวกัน อ่า
ผู้ชมสี่สิบแปดเออก็ไม่ได้ไปไหนไกล ใช่ค่ะ
และท่านผู้ชมครับนี่ฮะคือเราได้กล้องวงจรปิด
ซอยผลโยธินสี่สิบแปดแยกห้า ขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย
ซอยผนโยธินสี่สิบแปดแยกห้า เมื่อสิบสามกันยายน
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ที่เราทำลูกศรเอาไว้นะฮะ
ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันเนี่ยเอ็มกับเจนนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงผ่านกล้องไป นี่ตรงนี้แหละ
คงจะหาที่พัก แล้วก็ไปเช่าห้องของป้าน้อย
ที่คุณอรัชพรบอกเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ
ซอยประหลโยธินสี่สิบแปดแยกสาม
เราก็เอากล้องวงจรปิดตรงนี้ไปให้ป้าน้อยดูนะครับ
ป้าน้อยบอกใช่อันนี้คือเอ็มกับเจนนะ
ที่มาติดต่อขอเช่าห้องจริงจริงอ่า
ก็อย่างที่เจนนะฮะเมียคนที่สามนะ
ซึ่งเจนเนี่ยเขาถูกตามตัวได้
ก็คือสิบเก้ากันยายนนะฮะหลังจากที่เจอตัวในเอ็มนะครับ
ตัวจุ๋มนี่เขาก็ตามเจอก่อนหน้านี้นะฮะ พาตัวจุ๋มกับเอ็มไปชี้จุดที่อ่า
เอาน้องโมเดลที่ทำร้ายเสียชีวิตไปโบกปูนอะไรที่บ้านที่กำแพงเพชรเนี่ย
แล้วก็ตามตัวเจนมาต่อก่อนที่เจนเนี่ยจะบอกว่า
เอ็มเคยฆ่าลูกสี่คนด้วย เราตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ที่จุ๋มถูกจับเมื่อสิบเก้ากันยายนนะฮะกล้องวงจรปิด
ซอยผนโยธินสี่สิบแปดอันนี้แยกสามสิบเจ็ดนะ
แต่อยู่ในย่านผลโยธินสี่สิบแปดนี่แหละ เช้านะฮะเจ็ดนาฬิกา
นี่เจนยังขี่จักรยานยนต์อยู่อืมคันนั้นนั่นแหละ
ร้านอยู่พหนโยธินสี่สิบแปดแยกสามสิบเจ็ด
ก็คือซอยประหลสี่สิบแปดเหมือนเดิมอะ ใช่ อยู่ท้ายท้ายซอย
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอ่าใช่แต่ช่วงนี้เอ็มน่าจะถูกจับแล้วไปชี้จุดแหละ
เรื่องน้องโมเดล ที่กำแพงเพชรกับจุ๋ม ไปกับจุ๋ม
นะฮะแต่เรื่องเด็กสี่คนเนี่ยยังไม่ยังไม่ยังไม่รู้กันค่ะนะ
จนเก้านาฬิกาสิบสามนาทีกล้องวงจรปิดตัวเดียวกันฮะมุมเดียวกันนะครับ
เห็นผู้ชายสวมเสื้อสีเหลืองใส่หมวกกันน็อกสีขาวขี่จักรยานยนต์ผ่านไป
นี่คือตำรวจนะ ตำรวจนะฮะ
อาจจะต้องปลอมตัวมาหน่อย อ่าอาจจะไปสืบดูว่าเอ๊ะ ค่ะ
ใช่หรือไม่ใช่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า จนเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะ
ตำรวจนายนี้นะครับใส่เสื้อสีเหลืองหมวกกันน็อกเนี่ยฮะ
ก็ได้เจนมาแล้วนี่พาเจนซ้อนท้ายจักรยานยนต์ขี่ผ่านกล้องไป
เพื่อมุ่งหน้าไปสอนอบางเขนนะครับกล้องอีกมุมนึงนะครับ
ในซอยผลโยธินสี่สิบแปดนะครับช่วงเวลาเดียวกันเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที
จะเห็นเจนนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของตำรวจ
นี่เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะเอาอะไรเด็ดออกไปก่อน
นี่ จะเห็นว่าเจนเนี่ยพยายาม กดโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ ไม่รู้ว่า ว่าแชทเชิดหรือกดโทรศัพท์บอกใครอะไรยังไง
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งบริเวณซอยผนโยธินสี่สิบแปดแยก
อันนี้จะเห็นเจนเจษดานู่นนะฮะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของตำรวจคันเดิมนั่นแหละ
ก็มุ่งหน้าไปสอนอบังเขนนะฮะมีอยู่หลายมุมนะครับ
ที่เราได้มาลงพื้นที่ไป เราไปที่ร้านอาหารที่เจนเคยทำงานอยู่นะครับ
ในซอยผลโยธินสี่สิบแปดนะฮะก็เป็นซอยเดียวกับหอพักของเจนนั่นแหละแต่คนละแยก
หากขี่จักรยานยนต์ออกมาจากหอพักแยกสามนะฮะที่เพิ่งไปเช่าใหม่นะ
ที่ไปหลบอยู่กับในเอ็มสักพักนึงเนี่ย ห่างกันสักประมาณระยะทางกับที่ทำงานก็คือสองกิโลเมตรกว่า
เจ้าของร้านอาหารนะฮะคุณแหม่มนะครับบอกว่าตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาตัวเจนที่ร้านเนี่ย
ความจริงรู้จักกันดีนะฮะ ตอนมาถึงเนี่ยก็เรียกเจนไปคุย เจนไม่มีทีท่า ที่จะขัดขืนอะไรก็ไม่ต้องเข้าชาร์จ
เจนก็เดินตามขึ้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของตำรวจไปนั่นแหละ เรียกได้ว่าได้ตัวแบบละมุนละม่อม
เนี่ยเขาก็ไปตามตัวมานะฮะซึ่งตอนนั้นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
บอกว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นและตำรวจ
เนี่ยมาพาเจนเนี่ยลูกจ้างของเธอเนี่ยไปโรงพักทำไมมารู้
ทีก็คือเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเนี่ยนะฮะเธอบอกเธอตกใจมาก
กลัวด้วยไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจนเนี่ยจะมีพฤติกรรมแบบนี้
เพราะทำงานที่ร้านมาหกปีนะฮะนิสัยก็เหมือนคนปกติทั่วไปเข้า
กับเพื่อนร่วมงานได้ก็เหมือนผู้คนทั่วไป ถ้ารู้ว่าทำเรื่อง
แบบนี้เอาไว้เนี่ยเธอก็คงไม่รับเข้าทำงาน
เอมมี่มีเรื่องให้ตกใจได้รายวันจริงๆนะคะตั้งแต่โบกปูน
ลูกจนฆ่าลูกด้วยมือถึงสี่ถึงห้าคนนี่ล่าสุดอ้าวตกลงเมียไม่ได้
มีแค่สี่ด้วย มีเมียห้าคน วันนี้พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ต้องออกมา อ๋อนี่กลายเป็นเราต้องมานั่งรับรู้
ชีวิตครอบครัวเอ็มนะเนี่ยเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีตำรวจ
ต้องออกมาแถลงว่าเอ็มมีเมียกี่คนน่ะนะคะสรุปเอ็มมีเมียเพิ่มค่ะ
เป็นเมียห้าคน คนนี้เนี่ยจริง ๆ คือเมียคนที่สองนะคะ ตอนแรกเรา ครับ
เข้าใจว่าคนที่สองคือเจนเจษดาใช่ไหมคะปรากฏจริงๆคนนี้
มาก่อนนะคะเธอเป็นชาวจังหวัดกระบี่ค่ะชื่อตา ปัจจุบันเธออายุ
ปีแต่ว่าเธอไม่ได้มีลูกกับเอ็มคบหากันปี ห้าสองถึงห้าหก คบกัน
ปีคือหลังจากที่เอ็มมีแฟนคนแรกคือนันแล้วก็หย่ากัน
เอ็มกับนันเนี่ยคบกันปีสี่ห้าถึงสี่เก้า ห้าปีมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุ
ปี ตอนนั้นเอ็มยังใช้ชื่อจริงว่านพดลอยู่ก่อนจะเปลี่ยน
มาเป็นส่องศักดิ์หลังจากนั้นเอ็มก็หย่ากับนันแล้วมาคบกับตา
คบกับตาเนี่ยปีห้าสองหลังเลิกกับนันได้ประมาณสักสามปี นะคะ
คบกันก็พากันไปจดทะเบียนสมรสห้ามิถุนายนและเอ็มก็เปลี่ยน
ชื่อจากนพดลเป็นส่องศักดิ์ ในวันที่สิบเก้ามิถุนายนปีห้าสอง คบกัน
จนสี่ปีอะถึงปีห้าหกก็เลิกกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนหย่า คือก่อน
ที่ทั้งคู่จะเลิกกันค่ะคือช่วงประมาณปีห้าสี่อยู่ระหว่างคบ
หากตานะเอ็มไปคบเจนเจษดา เป็นช่วงคาบเกี่ยว ที่เอ็มยัง
อยู่กับตาแล้วก็ไปคบเจนด้วย คือเจนมาทีหลังแต่ก็มาอยู่
ส่วนเอ็มกับเจเนี่ยมีลูกด้วยกันห้าคน
มาเมียคนที่สี่คือหญิงนะคะคุณหญิงมีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือน้องมาตัง
น้องอายุสิบขวบแล้ว คนนี้เนี่ยไปพบรักสารสัมพันธ์กันที่ภูเก็ต ครับ
เมื่อปีห้าหกก็หลังจากที่เลิกเลิกกับตา
แต่ยังคบกับเจนอยู่ก็ไปคบกับคนชื่อหญิงก็ไปเจอที่ร้านอะ
ก็มีอะไรกันจนมีลูกแต่ว่าคุณหญิงบอกว่าเอ็มไม่ได้มาส่งเสียดูแลอะไรเลย
มาเซ็นชื่อรับรองเป็นพ่อแล้วก็ไม่เคยมาดูแลไม่ได้มาอะไรเลย
ตอนนี้เธอมีครอบครัวใหม่ไปแล้วมีสามีใหม่มีลูกมีครอบครัวที่มีความสุขไปแล้ว
ครับนะคะ จากนั้นก็มาเป็นจุ๋มถูกไหม
ทีนี้เท่ากับว่าเอ็มนี่ครบซ้อนอยู่สามคนนะในช่วง ก่อนจะเจอจุ๋ม
ก่อนเจอจุ๋มถูกต้อง ตอนตอนนี้ยังคนที่สี่คือหญิงอยู่
ใช่คือ เอ็มคบกับตาปีห้าสองจดทะเบียนสมรส
ปีห้าสี่ยังคบกับตาอยู่นะปีห้าสี่ไปคบกับเจนเจษดา
และปี ห้าสี่ถึงห้าหกก็ไปคบกับหญิงด้วย
ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีตาเข้ามาแล้ว ใช่คือตายังอยู่ตายังคงเป็น
เมียที่เกาะทะเบียนสมรสอยู่ แล้วก็มีเจนเข้ามาแล้วด้วย
มีเจนที่มีลูกด้วยกันห้าคนแล้วก็มีหญิงที่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ซึ่งสามคนเนี่ยครบซ้อนหมดเลยตาคนแรกตามด้วยเจนแล้วตามด้วยหญิงอืม
จนสุดท้ายมาจุ๋มจุ๋มคือเมียคนที่ห้าครับ
ถ้านับอายุลูกสาวคนโตน้องมายมิ้นอายุสี่ขวบ
แปลว่าคบกับจุ๋มตอนปีหกสองแล้วก็อยู่กินมาจนถึงปัจจุบัน
มีลูกสามคนคือน้องมายมิ้นน้องโมเดลและน้องโตโต้
อันนี้คือถ้านับจากอายุน้องสี่ขวบนะ แต่ ค่ะ
แต่ถ้านับตอนท้องอยู่ในท้องอะไรด้วยแสดงว่าหกหนึ่งอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ คงจะเจอสักหกศูนย์หกหนึ่ง
ก็คงจะเลิกกับตาไปแล้ว
กับหญิงไปแล้ว เลิกกับตาไปในปีห้าหก
แล้วก็เลิกกับหญิงเนี่ยช่วงปีห้าหกเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็คือปีประมาณสักหกหนึ่งก็มาเจอจุ๋ม

เพราะตั้งแต่คบกันก็เนี่ยลูกห้าคนแล้วก็อยู่ยาวมาถึงวันนี้
ถูกต้องค่ะเท่ากับว่าพอได้ไปคุยกับทั้งสามคน
คือเอ็มจุ๋มเจนทั้งสามคนก็ยอมรับว่าอยู่กันแบบสามคนผัวเมีย
เส้นทางรักของเอ็มกับเจน

ก็เจนบอกว่าเป็นรักแรกรักมากไม่เคยมองผู้ชายคนอื่น

เส้นทางรักของเอ็มกับเจนมายังไง
คือ ต้องบอกว่าเอ็มกับเจนเนี่ย มีลูกด้วยกันมากที่สุดคือห้าคน
และทยอยฆ่าลูกอำพรางศพลูกปกปิดลูกจนเหลือแค่น้องปิ่นคนเดียว

เจนอนุญาตให้เอ็มไปคบกับจุ๋มแบบแม่พระใจกว้างเป็นมหาสมุทร
เพราะเจนบอกว่าเจนไปทำหมันก็เลยไม่มีอารมณ์ทางเพศ
ตอบสนองเรื่องนี้ให้เอ็มไม่ได้เอ็มเลยไปหาจุ๋ม
นี้พลตำรวจตรีนพสินบอกว่าที่เจนไม่ยอมแจ้งความและช่วยอำพลางศพเนี่ย
เพราะถูกเอ็มทำร้ายและข่มขู่จนเกิดความกลัว
ประกอบกับเอ็มเป็นรักแรกและรักเดียว

บนรถไฟค่ะพี่อุ๋ยพบรักกันบนรถไฟ
แล้วก็คบหากันมายาวนาน
สุดท้ายแล้วมีลูกด้วยกันห้าคน
เจนไปทำหมันเอ็มเลยมีเมียใหม่
เพราะเจนตอบสนองเรื่องบนเตียงไม่ได้
ระหว่างที่เขาอยู่ด้วยกันสามคนผัวเมีย

มีคนถามมาเยอะมากนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า

เอาเงินจากไหนเหรอทำงานอะไรอะเอ็ม
เอ็มไม่ได้ทำงานค่ะ
เพราะเจนกับจุ๋มเป็นคนทำงานหาเลี้ยงเอ็ม

เอ็มอยู่เฉยอยู่บ้าน
แต่เจนกับจุ๋มออกไปทำงานหาเงินเลี้ยงดูเอ็ม

จุ๋มจะทำอะไรก็ว่าไปสองคนนี้ก็หาได้ตกก็วันละห้าร้อย

จุ๋มเมียคนสุดท้องดาวน์รถให้

เจนบอกเจนรับรู้แล้วก็ยินยอมให้เอ็มไปอยู่กับหญิงด้วย
หญิงก็คือเมียคนที่สี่ที่ว่าไปพบรักที่ภูเก็ตแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
เพราะดีที่หญิง

ค่ะ เพราะเขาต้องการเอาให้ชัดว่า
ว่ามีเมียกี่คนที่ไหนมันไม่ใช่นะคะมันต้องหาข้อมูลให้ครบ
คือถ้าในเอ็มเขาสามารถบริหารบรรดาเมียของเขาได้
แล้วมีชีวิตครอบครัวเหมือนบุคคลทั่วไปจะมีลูกกี่คนเลย
ก็ไม่มีใครว่าหรอกใช่ไหม แต่อันนี้มันเกิดเหตุฆาตกรรม
คือคุณไปทำร้ายเด็ก จนเด็กเสียชีวิตเอาศพไปอำพลางคดี
ผู้หญิงที่ยังอยู่กับคุณก็บอกว่าคุณก็บังคับเขา ทำร้ายเขา ค่ะ
ว่าต้องให้ช่วยเอาศพไปซ่อนเอาศพไปฝัง
แล้วยังมีเด็กอีกสองคนที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บ

ใช่ไหมคือน้องสิบสองกับน้องสี่ขวบ
ไม่นับว่าน้องสี่ขวบเนี่ย
คุณไปทำอะไรเด็ก อ้างว่าอะไรนะรถล้มอะไรแล้วติดเชื้อรา
เนี่ยอันนี้ตำรวจเลยต้องขยายผลว่ามันยังมีเด็กคนอื่นอีกไหม

มีผู้หญิงคนอื่นที่ถูกกระทำอะไรยังไงหรือเปล่าอ่า
วันนี้ก็เลยเจอเพิ่มหนึ่งซึ่งเขาไม่มีลูกด้วยกัน นะฮะแล้วเลิกกันไปแล้วนะครับ ใช่ค่ะ อืม
อดีตภรรยาคนที่สองของในเอ็มเนี่ยชื่อคุณตานะ ค่ะคุณตา
ให้ข้อมูลว่าในเอ็ม มีพฤติกรรม ชอบใช้ความรุนแรง นะฮะ
ซึ่งเราได้คุยกับแม่ของเขานะฮะแม่ของอดีตภรรยาคนที่สอง
บอกว่าโชคดีมากที่ ไม่มีลูกด้วยกันลูกสาวก็เคยถูกในเอ็มกระทำเหมือนกัน
ถ้ามีลูกด้วยกันก็ไม่แคล้วชะตากรรมอาจจะไม่ต่างจากเด็กทั้งห้าคน
ที่ถูกนายเอ็มทำร้ายจนเสียชีวิตนี่ที่กระบี่นะฮะเขาเป็นคนกระบี่นะครับ
ซึ่งเราได้คุยกับแม่ของเขานะครับแม่ของอดีตภรรยาคนที่สองของนายเอ็มเนี่ย
บอกว่าในเอ็มคบหากับลูกสาวเมื่อปีห้าสอง แม่ไม่เคยเห็นหน้า ในเอ็มนะฮะ
ถ้าจะเห็นก็เห็นแค่ครั้งเดียวแต่จำได้แม่นเพราะลูกสาวถูกในเอ็มทำร้ายร่างกาย
ถูกใช้มีดจี้บังคับให้ไปจดทะเบียนสมรสนะแม่บอก

ลูกสาวเล่าให้แม่ฟังบอกว่าหลังจากคบกับนายเอ็มได้สามเดือน
เอ็มก็ตามมาอยู่ด้วยที่บ้านที่ตำบลคลองพลที่กระบี่
จากนั้นในเอ็มใช้มีดจี้บังคับให้ไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอคลองท่อม
พอกลับมาบ้านอยู่ได้สองวันก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ถูกทำร้ายร่างกายถูกบีบคอนะจากนั้นอยู่มาอีกเจ็ดวัน
เอ็มหายไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรยังไง
อยู่ดีก็หายไป แม่ของ อดีตเมียคนที่สองของในเอ็มยอมรับว่าตกใจมาก
หลังรู้ข่าวว่าในเอ็มเนี่ยเป็นฆาตกรฆ่าลูกโบกปูนอำพราง
โชคดีที่ลูกสาวของแม่ตอนที่อยู่กับนายเอ็มไม่มีลูกด้วยกัน
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
จดทะเบียนนะเจ้าว่ามันกู้มัน ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน โดนขู่ให้ไปจด โดนขู่ บังคับให้ไปจดทะเบียน ทำไมถึงขู่อะแม่

แม่ก็ลาตามความจริงไปเลย
ตกใจไหมจู่ลูกสาวเราก็ไปเกี่ยวกับ มันตก ก็ไม่ บอกบอกอะไรไม่โตเลยเมื่อคืน
ไปเออไม่เกี่ยวนะ ค่ะนั่นนี่ ให้ความจริงเฉยไปเลย
ส่วนตัวคุณตานะฮะ อดีตเมียคนที่สองของนายเอ็มเนี่ย
เราก็ได้คุยด้วยนะครับเธอบอกว่า
ตอนที่คบหากับนายเอ็มเนี่ยเป็นช่วงสั้นนะโชคดีไม่มีลูกด้วยกัน
ตัวในเอ็มเนี่ยอารมณ์ร้อนจริงเคยทำร้ายร่างกายเธอจริง
ส่วนตัวในเอ็มนี่เป็นคนจังหวัดตรังนะตัวในเอ็มเนี่ย ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดตรัง

คือถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีเหมือนกับนักจิตวิทยาหลายคนวิเคราะห์ว่า
พฤติกรรมของเอ็มที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากอาการจิตเวชเป็นโรคจิตหรือมีอาการทางจิต
แต่อาจจะมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก
พอไปตรวจสอบดูเห็นบอกว่าพี่เคี่ยวเนี่ยได้ไปที่หมู่บ้านทุ่งสาราภูมิลำเนาของเอ็ม
แล้วก็ไปเจออดีตเพื่อนบ้านที่มีบ้านอยู่ติดกันนะคะ
เขาเล่าบอกว่า จริงเนี่ยเขาก็เห็นบ้านเอ็มมาตั้งแต่เอ็มยังเด็ก
เคยเห็นพฤติกรรมของครอบครัวเอ็มและน้องที่ถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาแบบผิด

แต่ในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าแม่เอ็มมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงกับคนในบ้านค่ะ
ทั้งกับเอ็มแล้วก็น้องๆโดยเฉพาะน้องผู้หญิงเนี่ยแม่ถูกจับ เออไม่ใช่
แม่เป็นคนบังคับให้น้องเนี่ยแก้ผ้าอาบน้ำ
ทั้งที่ก็เหมือนกับโตเป็นสาวแล้วอะ
แต่ก็ไม่ยอมให้ใส่ผ้าอาบน้ำ
ส่วนพ่อของเอ็มเองก็มักจะถูกแม่ด่าทอทำร้ายร่างกายเป็นประจำ

แม่ก็จะมาลงกับเอ็มแล้วก็น้องด้วยการตีหรือจับเหวี่ยงจนกระเด็น
พอช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็เริ่มเห็นเอ็มเริ่มใช้ความรุนแรงกับตายายกับพ่อแล้วก็น้องๆ
ส่วนพ่อเอ็มค่ะหลังจากที่แม่เอ็มเสียไปเนี่ยพ่อก็มีภรรยาอีกหลายคน
ปัจจุบันเนี่ยพ่อเอ็มมีเมียอยู่สองคนนะคะ
คบอยู่สองคนนะตอนนี้พร้อมกัน อยู่ที่วังคีรีคนหนึ่งห้วยยอดอีกคนนึง

พ่อ พ่อของมันตอนนี้ไปได้เมียอยู่เมียหนึ่งก็แก่แล้วก็ เมียที่สองก็อยู่นี่ตำบลวังคีรีเลยไปนิดหนึ่ง
คนมันเป็นกรรมพันธุ์มาตั้งแต่แม่มันเนอะแม่ของมันแม่ของไอ้ผู้ชายคนนี้นะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรมันเป็นแบบนี้นะ

โยนกว้างติ้งอะไรแบบนี้นะ
ยงไปแล้วก็มัน
ถ้าเราอยู่ใกล้กินข้าวไม่ลงพ่อก็ไม่ไม่มีความสามารถอะไรเลย
ทำไมไม่เจรจาเมียว่าเลี้ยงลูกแบบนี้ไม่ได้แต่โยนคว่างทิ้งอะไรแบบนี้มันลูกทุกคน
อืมก็คือเลี้ยงแบบทุบตี

อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากอดีตเพื่อนบ้านนะคะว่า
เพราะแบบนี้หรือเปล่าแม่ก็เป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงตั้งแต่เอ็มเด็ก

เอ็มก็เลยรับมาทั้งพ่อทั้งแม่คือมีเมียหลายคนเจ้าชู้แล้วก็ชอบใช้ความรุนแรง
แต่เราเคยคุยกับคุณพ่อของในเอ็มพ่อบอกก็ตัดพ่อตัดลูกกันไปนานแล้ว ค่ะ
พอเกิดเรื่องขึ้นแล้วเขาตามหาน้องโมเดลกันเนี่ย
ในเอ็มก็โกหกบอกอยู่กับปู่
โทรมาหาปู่กันตำรวจโทรมาบอกไม่อยู่เนี่ยก็มาไล่กันนะฮะ
ทุกผู้ชมครับเรื่องราวของน้องวัยสี่ขวบนะฮะ
น้องมายมิ้นนะครับเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่คุณกันจอมพลังเข้าไปช่วย

ทีแรกเด็กอายุสิบสองวิ่งหนีออกมาก่อนใช่ไหมแล้วก็บอกมีน้องอยู่ข้างในห้องด้วยนะครับ
วันนั้นคุณกันบอกไปอุ้มไปช่วยเด็กออกมาจากห้องเนี่ย
เนื้อตัวก็เปื่อยมาแล้วถูกแช่กระมังอยู่แช่น้ำอยู่
พี่สาวบอกน้องตาบอด เพราะว่าพ่อเนี่ยคือในเอ็มเนี่ย
เอาสายฉีดชำระ ฉีดมันแรงมากนะฉีดเข้าตา
เวลาทำร้ายเด็กอะนะฮะ แล้วก็พบว่าอ้าวมีมีปากเหมือนปากแหว่งเพดานโหว
จะเป็นเหตุการณ์ว่าเด็กเนี่ยถูกกระทำนะฮะท่านผู้ชมครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ย
ที่เปิดปากกับภาคภูมิที่ผมจัดรายการที่ไทยรัฐทีวีเนี่ย
ค่ะ ผมเชิญคุณกันมาก็มาคุยกันเรื่องความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนคดีเอาผิดกับนายเอ็มนะ
แล้วก็มีญาติยาดของ น้องนะฮะ

เพราะน้องคือพี่สาวของน้องโมเดลที่ถูกโบกปูนฝังอยู่

ก็มีคุณลุงของน้องมานะฮะ
เป็นพี่เขยของจุ๋มนะ
เมียของแกเนี่ยเป็นพี่สาวของจุ๋ม

เพราะจุ๋มกับเอ็มเนี่ยมีลูกกันสามคน

ก็คือยายของเด็กเลี้ยงที่กำแพงเพชรนะ
ซึ่งทั้ง น้องมายมิ้นสี่ขวบโมเดลสองขวบ
แล้วก็ปัจจุบันก็โตโต้หกเดือนที่ยังอยู่กับยายที่กำแพงเพชรเนี่ย
เห็นมาตั้งแต่เด็กขอยืนยันว่า

เพราะมันพันไปถึงการที่ในเอ็มเนี่ย

ประกาศขอรับ

ให้กับเด็กหญิงคนนึง

ซึ่งในรูปจริงคือรูปน้องมายมิ้น

ทีนี้ญาติที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด

เขาไม่ได้มีอาการปากแหว่งเพดานโหว

เอ็มบอกอะไรนะเด็กรถล้ม

เนื้อมันกินเข้าไป ต่อเชื่อม

เป็นพี่เขยของจุ๋ม
นบางเขนนะครับ ไปพบพลตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานที่ดูแลคดีของในเอ็มกับเมียก็คือเจนกับจุ๋มนะครับ
คุณกันจอมพลังบอกว่าเพิ่งรู้ความจริงจากลุงสังวร
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กว่าน้องมายมิ้นเนี่ยปกติทุกอย่าง
ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง วันที่เข้าไปช่วยเด็กเนี่ยเด็กสองคนเนี่ย
พบว่ามีหนึ่งคนร่างกายผิดปกติก็คือเด็กวัยสี่ขวบ มีอาการตาบอด
ปากแหว่งนะ ซึ่งยังมีพฤติกรรมที่พบว่าพ่อของเด็กคือในเอ็ม
ทำให้สงสัยว่าในเอ็มตั้งใจทำให้ลูกเนี่ยดูเหมือนคนพิการปากแหว่ง
เพดานโหวหรือเปล่าค่ะเพื่อเอาเด็กเนี่ยมาหากินหรือเปล่า
เพราะข้อมูลที่เด็กปากแหว่งเนี่ยมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ในเอ็มบอกมา
แล้วก็ญาติญาติบอกมาก็เลยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีเพิ่มเติม
กับนายเอ็มในฐานการค้ามนุษย์ด้วย
เมื่อกี้ชาวบ้านบอกว่าทางลุงบอกว่ารถล้มเหรอ รถล้มเหรอผมเนี่ยมีข้อมูลมาอีกทางนึงที่ท่านน่ะไปพูดว่าเด็กเนี่ยเป็นเชื้อราปากก็เลยถูกเนื้อถูกกิน ไม่ตรงกันแล้วนะครับท่านนะท่านเตรียมเลยค้ามนุษย์รอท่านอยู่นะเจอกันครับ ขณะที่ลุงสังวรนะฮะยืนยันว่าเลี้ยงหลานสาวคนนี้มาตั้งแต่
เกิดมาอายุแค่สัปดาห์เดียวฮะที่จังหวัดกำแพงเพชรเพราะว่าจุ๋มเนี่ย
เขาไม่เลี้ยงเขามาให้แม่เลี้ยงก็คือคุณยาย ร่างกายปกติทุกอย่างไม่พิการ
จนอายุได้สองขวบเนี่ยในเอ็มเนี่ยกับจุ๋มเนี่ยพ่อกับแม่เด็กก็มารับลูก
เลี้ยงที่กรุงเทพ โดยไม่รู้ว่ามาเอาไปตอนไหนไม่ได้บอกอะไร
เพราะวันที่มาพาไปเนี่ยตัวลุงแกไม่อยู่บ้านนะเหลือแต่ยายของเด็กนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็ให้ไปก็เห็นว่าลูกสาวมารับลูกตัวเองยายเขาก็ให้ไป
เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงหลานหกเดือนอีกคนนึงเขาก็เลี้ยงไม่ไหวตอนนั้นหกเดือน
ยังไม่เกิด แต่ว่ามามารับไปก็เขาก็ให้ไปนะฮะตัวลุงสังวรเนี่ยบอกว่า
ความจริงไม่อยากให้เด็กไป เพราะไม่มั่นใจว่าจุ๋มแม้จะเป็นแม่แท้ๆของเด็กเนี่ย
แล้วก็เอ็มด้วยเป็นพ่อแท้เนี่ยจะดูแลลูกได้ดีหรือไม่ พอเอาหลานไปเนี่ย
ไม่ติดต่อมาอีกเลยนะ พยายามติดต่อไปยังจุ๋มสุนัน บอกให้ส่งรูปหลานมาให้ดูบ้างคิดถึง
จุ๋มไม่เคยส่งมาให้ดูเลยจนกระทั่งวันนี้เนี่ยที่คุณกันบุกไปช่วยเหลือเนี่ย
ลุงบอกเห็นสภาพหลานสาวแล้วรับไม่ได้นะฮะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คิดถึงเขา ยายก็พอยายสงสารยาย พอๆกันกับยายแหละ
ผมขอดูก็ถ่ายรูปมาให้กูดูบ้างสิมันเป็นคนยังไงมันเป็นยังไง
เขาก็ไม่ถ่ายไม่ทำอะไรมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างนี่แหละ
เอาถ่ายรูปลองดูทีกูอยากดูมันดิ้นลองดู
ไม่ยอมถ่ายรู้สึกเสียใจมากเลยแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้
ฝากบอกให้ก็คือประหารแค่นั้นแหละ เออไปประหารชีวิต
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะคดีนี้
บิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเข้ามาดูแลคดีด้วยแล้วนะฮะ ค่ะ
เพราะนอกจากเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ดูแลงานด้านสืบสวนแล้วเนี่ย
ยังดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเด็กแล้วก็การค้ามนุษย์ด้วยนะครับ
โจ๊กเรียกประชุม ตำรวจทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ทันทีนะฮะ
ทั้งสนบางเขน สนบางซื่อสนสายไหมหรือว่าสพปังมะค่าที่จังหวัดกำแพงเพชร
โดยบิ๊กโจ๊กบอกว่า ได้กำชับกับชุดสืบสวนสอบสวนว่าให้แยกสอบสวน พฤติกรรมของนายเอ็มส่องศักดิ์
ว่ามีการทำร้ายลูกแต่ละคนยังไงบ้างนะฮะ
เนื่องจากมีลูกเจ็บสองแล้วก็ตายไปอีกห้าเพื่อนำสำนวนเหล่านี้เนี่ยมาประกอบสำนวนคดีแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่ม
ส่วนเรื่องการไปเรียรายรับเงินบริจาคจากเด็กนะฮะที่เป็นลูกสาววัยสี่ขวบ
ตรวจสอบบัญชีการเปิดรับบริจาคแล้ว
เปิดรับเนี่ยนะฮะมีคนโอนเงินมาให้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
มีการเคลื่อนไหวโอนเข้ามาอยู่สิบเจ็ดรายการ เงินที่ได้มา สามพันห้าร้อย กว่าบาท
โดยยอดที่เข้ามาเนี่ยมีตั้งแต่โอนให้เจ็ดบาท
ถึงมากสุดก็คือโอนให้หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ชื่อบัญชีเป็นชื่อบัญชีของนางสาวเจษดาหรือว่าเจนเมียคนที่สาม นะฮะ ค่ะ
แต่ลูกที่เอาภาพของเด็กที่ปากแหว่งไปเปิดรับบริจาคเนี่ย
คือลูกของจุ๋มสุนันเมียคนที่ห้า
ส่วนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของในเอ็มส่องศักดิ์นะฮะ
ทำอะไรมีรายได้จากไหน
โจ๊กบอกตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ได้ทำมาหากินนะฮะ
ก็คือให้เมียสองคนเนี่ยทำมาหากินแล้วเอาเงินมาให้ในเอ็ม
เหมือนที่คุณรัชพรบอก สองคนหาเงินได้ห้าร้อยให้ผัวไปสี่ร้อย ค่ะ
รถที่ใช้ก่อเหตุขับไปขับมา
จุ๋มเมียคนที่ห้าดาวเจนเมียคนที่สี่ผ่อน
ตำรวจก็สงสัยเรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาคนะฮะ
เดี๋ยวจะตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะ
เพราะตอนนี้รู้แล้วว่าเด็กไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิดนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นการหาประโยชน์จากเด็ก
ซึ่งเข้าข่ายการผิดความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับ
ในส่วนข้อหาเพิ่มเติมนะหลังจากนี้นะครับ

เพราะว่ามีการเรียรัยถึง ถึง ประมาณสามสิบกว่าครั้งนะครับ

เหล่านี้ก็จะเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์
ก็ต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในเรือนจำนะ
แล้วก็หาลือกับท่านอายการ
สำนักงานคดีค้ามนุษย์ก่อนส่วนหนึ่งนะครับ ก็ ส่วนอีกสองคนนะครับ
ท่านผู้ชมครับพนักงานสอบสวนก็จะขยายผลเพิ่มเติมว่า
จะเกี่ยวข้องเข้าข่ายกันด้วยหรือไม่อย่างไรนะฮะสำหรับเมียทั้งสองคนของในเอ็มนะครับ
ก็คือจุ๋มกับเจน วันนี้เนี่ยครอบครัวของจุ๋มที่กำแพงเพชรนี่เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยานนะคะ
เพื่อที่จะให้ปากคำในกรณีของน้องมิ้นเคสที่บอกว่าไปโพสต์ว่าน้องเป็นปากแบงเพดานโว
เป็นโรคหัวใจเป็นอะไรต่างนานาคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องปกติดีทุกอย่าง
ไม่เคยเป็นอะไรเลยตลอดระยะเวลาสองปีที่ยายเลี้ยงน้าเลี้ยงลุงเลี้ยงมาเนี่ย
น้องปกติดีร่าเริงแจ่มใสกินข้าวได้ผิวขาวอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกอย่างเลย
จนกระทั่งเอ็มกับจุ๋มเอาไปเลี้ยงนี่แหละมีครั้งหนึ่งเห็นบอกว่าพากลับมา
แล้วไม่ยอมลงจากรถทั้งสามคนเลยคือน้องมิ้นท์เนี่ยนั่งอยู่ตรงกลาง
ระหว่างเอ็มที่เป็นคนขับกับจุ๋มที่เป็นคนนั่งแล้วก็คือเหมือนรถกระจกมาทัก
สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยปรากฏน้ามองเข้าไปเห็นอุ้ย
ทำไมหลานเหมือนแบบปากแหว่งอะกำลังจะอ้าปากถามเอ็มก็กดกระจกขึ้นเลย
ไม่ยอมพาเด็กลงจากรถเลย ไม่ยอมลงเจ้าตัวก็ไม่ยอมลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เมื่อเช้านะคะชุดสืบสวนตำรวจนครบานแล้วก็สพปางมะค่าค่ะ
เชิญคุณยายลำดวนก็คือแม่ของจุ๋มเชิญน้าสอนก็คือน้าของจุ๋มนะคะ
เชิญน้องแม็กซ์หลานของจุ๋มแล้วก็หลานอีกคนนึง
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องมิ้นเนี่ยปกติดีทุกอย่าง
แม็กซ์เนี่ยแม็กซ์นี่น่าสงสารมากนะน้องอายุเพิ่งจะสิบสามเองอะ อืม
เอ็มกับจุ๋มตอนกลับไปบ้านเที่ยวนั้นอะบอกให้แม็กอะไปช่วยขุดหลุมให้หน่อย หืม
ที่จะฝังน้องโมเดลอะค่ะให้แม็กซ์ช่วยขุด ซึ่งน้องก็ไม่รู้หรอกว่าขุดทำไม
ก็ไม่รู้แม็กก็ไปขุดก็ขุดให้พอขุดเสร็จปุ๊บเนี่ย
คนฝังเนี่ยก็เป็นเอ็มกับจุ๋มแต่แม็กซ์บอกแม็กซ์เห็น
ตอนที่เอ็มแบบโบกปูนอยู่อะ พูดคนเดียวแล้วก็หัวเราะ โอ้โห
ซึ่งตอนที่สอบปากคำน้องแม็กซ์เนี่ยก็คือต้องให้สหวิชาชีพเป็นคนสอบถามนะ
เพราะน้องแม็กซ์คือเป็นเยาวชนอะอายุสิบสามเองครับคุยกับน้าสอนค่ะ
น้าของจุ๋มบอกว่าเมื่อก่อนหลานชื่อมิ้นไม่ได้ชื่อมายมิ้น
กับจุ๋มคงเอาไปเปลี่ยนเองนั่นแหละย้ำเลยว่าตั้งแต่แรกเกิดจนสองขวบเนี่ย
มิ้นปกติดีทุกอย่างเลยไม่ได้มีอะไรตามที่เอาไปโพสต์รับบริจาค
แม้แต่อย่างใด ครึ่งปีหลังจากที่เอาน้องไปอยู่ด้วยเนี่ย
ครึ่งปีปรากฏพอกลับมาเนี่ยอย่างที่น้าสอนบอกอะ
เห็นน้องแบบปากแหว่งอะเพราะกลับมานี่ไม่มีใครยอมลงจากรถเลย
เปิดประตูออกมาเอ้ยเปิดหน้าต่างออกมาแง้มสวัสดีปุ๊บอุ้ย
เห็นหลานปากแหว่ง พอจะถามเอ็มก็กดกระจกขึ้น
จนมาเป็นข่าวถึงเพิ่งรู้ว่าโอ้โหตายแล้ว
หลานโดนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันนี้เป็นความคิดเห็นของน้าสอนนะคะ
น้าสอนบอกว่า น้าสอนเชื่อ ว่ามันเกิดจากความตั้งใจ
ที่น้องมิ้นเป็นแผลแบบนี้ต้องค่อยทำให้น้องปากแหว่ง
ไม่ใช่น้องสนหรือว่าล้มเองแน่
ส่วนในเรื่องอยู่กันแบบสามคนผัวเมียเอ็มเจนจุ๋มอะไรเนี่ย
ทางบ้านไม่มีใครรับรู้อะไรเลยค่ะ มั่นใจเลยนะครับ เออเชื่ออย่างนั้นไหม ก็เชื่ออย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่เป็นอะ เกิดขึ้นมาเราก็เห็นตัวเล็กๆแดงๆเราก็เห็น ถ้าเกิดอุบัติเหตุว่ารถล้มหรือว่าไปถลายกับพื้นมันไม่น่าจะ มันไม่
เกิดตรงนี้เกิดก็จะเกิดถลอกเฉยอะไรเฉย

แต่ยังไม่เยอะเหมือนตอนตอนนี้

มันทำไปได้ยังไงทำให้ลูกปากแหว่ง

น้าสอนยังบอกด้วยนะคะ
ว่าตอนที่เอ็มกับจุ๋มเอาน้องโมเดลมาฝังโบกปูนที่บ้าน
ก็รู้สึกแปลกคืออันนี้อาจเป็นมุมความ
ชื่อแล้วนะครับแกบอกว่าอุ้ยตรงนั้นน่ะหลังจากที่เอ็ม
กับจุ๋มมาโบกปูนเสร็จปุ๊บสั่งทุกคนเลยบอกห้าม

บ้านตรงนั้นเด็ดขาดเลยนะ เขาก็สงสัยคือถ้าตามความเชื่อบอก
ว่าอุ้ยถ้าวิญญาณแบบตายโหงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะต้องแบบมาเข้าฝันมาบอกมาอะไรหรือเปล่านี่ไม่มีเลย
จนกระทั่งทุกคนมารู้ข่าว
พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านเนี่ยเขาบอกตกดึกได้ยินเสียง
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนเด็กกินขนม เชื่อว่าถูกสะกดไหม สะกดไหมแม่คิดว่า มันคนเชื่อเรื่องคุณไสยเรื่องอะไร คิดว่า ใช่คิดว่า
ไม่มีใครเห็นใครไปไม่มีหลังนั้นแล้ว

เพราะว่ามันปิดประตูล็อกหน้าต่างอะไรเลย

แต่ก็ไม่เอกใจไม่ ไม่เอกใจ

คุณตาทวนทองแกอายุแปดสิบสี่ปีแล้วค่ะ

ลำดวนแม่ของจุ๋มเคยมายืมเงินตาสามพันห้า

แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นเอาลูกแม่ไปอยู่ด้วยกันแล้วไม่แต่งอะ

ยายลำดวนมาขอยืมตังค์

จะเอาแขกไปพักโรงแรมด้วย
ช่วงนั้นยายลำดวนไปหายืมเงินคนเกือบทั้งหมู่บ้านเลยอะค่ะ

บากหน้าไปขอยืมเงินเยอะแยะไปหมด
บอกได้ค่าซองงานแล้วจะเอามาคืนนะ
ก็สุดท้ายเอ็มก็ไม่ได้มาแต่งงาน

ตานี่แหละเป็นคนให้อยู่ไฟเอง
ตาเห็นน้องมิ้นนี่ร่างกายปกติดีร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดเก่งตาไม่บอดไม่พิการ
น้องโมเดลวัยสองขวบก็น่ารักน่าชังปกติดีทุกอย่างเหมือนกัน
ชัด โอ้ก็เลีย
มันจนโตมันจะเดินจนวิ่งเป็นแล้วไอ้คนที่ไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์

แล้วก็อีกคนมันเอาไปฆ่านี่ก็ มันเดิน ได้แล้ว หย่านมได้แล้ว
จนตะวันเอาเอากุ้งพามันไปขายมันก็หิ้วเดินหาขายกุ้งตามยายมันได้แล้ว
ทุกผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปที่กำแพงเพชรเนี่ยนะฮะ
ทางที่บ้านของจุ๋มเนี่ยญาติญาติเขาก็พาเราไปดูข้าวของเครื่องใช้
หลายอย่างในบ้านนะฮะแล้วก็ไปเจอสมุดบันทึกนะครับ
จุ๋มเขาเคยทำงานนะแต่พอเจอในเอ็มนี่เปลี่ยนไปเลยนะ
เงินทองไม่เคยส่งให้ที่บ้านกลายเป็นแม่ต้องโอนเงินให้แทนนะฮะ
มันมีสมุดบันทึกที่จุ๋มเคยเขียนเอาไว้เหมือนกับเขาเคยทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะฮะ
เป็นเสื้อผ้าของจุ๋มนะฮะทำงานอยู่กรุงเทพนะ
แต่มีชุดเก็บอยู่ที่บ้านนะครับมีสมุดบันทึกนะฮะ
ที่เคยเขียน ระบายความในใจอัดอั้นต่างอย่างเช่นวันนี้ลำบาก นะ
ในวันที่เราลำบากเราก็เหมือนหมาตัวหนึ่งนะครับ
ขอดูที่เขียนเลยที่เขาเขียนระบายความในใจอะไรเอาไว้นะครับ
แล้วก็เคยเขียนเอาไว้เหมือนกับพูดถึงเรื่องรถหรือเปล่า
บอกเทหนแรก กูไม่ผ่อนกูใช้แรงฟัดตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เคยเขียนโทรเหมือนกับเขียนข้อความไว้เพื่อโทรไปขอคำปรึกษาทนายความ
บอกว่าขอคำปรึกษาเรื่องรถ คืออยากคืนรถ เพราะตอนนี้ไม่ได้ใช้รถ
คนที่เอารถไปใช้เนี่ยติดต่อไม่ได้เลยจะทำยังไงดี
ช่วยติดตามให้หน่อยได้ไหมหรือให้คำปรึกษาอะไรได้บ้าง
แล้วต้องไปแจ้งที่ไหนได้บ้างเพราะคนที่ใช้รถติดต่อไม่ได้
โทรไปก็เปลี่ยนเบอร์โทรคือไม่อยากจ่ายเงินโดยที่ตัวเองไม่ได้ใช้รถ
ไม่รู้เขาหมายถึงรถที่ออกให้ในเอ็มหรือเปล่า

แล้วมีญาติจุ๋มค้ำด้วยแต่เอ็มเอารถไปใช้
มีบัตรเครดิตสองใบ พบว่ามีสมุดบัญชีการกู้เงินทกศด้วยนะฮะ
ชื่อของจุ๋มยี่สิบหกพฤษภาคมห้าเจ็ด ห้าหมื่นบาท
อีกเล่มหนึ่งกู้นะสหกรการเกษตรปฏิรูปที่ดินกู้แสนเจ็ดนะฮะ โอ้โห
มีใบเสร็จชำระเงินต้นและดอกเบี้ยของสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ห้าเก้า
ก็ตรงกับที่ญาติบอกว่าโอ้โหหาเงินไปให้นายเอ็มใช้
แม่ เดี๋ยวไว้ค่อยตามต่อแล้วกัน